แต่ข่าวแรกของเรานะคะไม่ต้องรอไม่ต้องเดาไม่ต้องอะไรแล้วค่ะ
ดิฉันจะขอทำตามสัญญานะคะที่เมื่อวานนำเสนอข่าวคุณเป้ไปไงคะ
เป้กับว่าที่แฟนใหม่เขาน้องมีเรียม
ที่ที่ฉันบอกว่าถ้าคุณเป้ออกมาจากเขาใหญ่เสร็จปุ๊บนะคะ
จะคว้ามาเปิดใจเลยตามสัญญาเลยจ้ะหน้าจอเลยจ้า
หลังจากคุณเป้นะคะออกจากเขาใหญ่คือเขาไปถ่ายละครคุณผู้ชม
ดิฉันก็วีดีโอคอร์เลยสองทุ่มคุยกันทันทีนะคะ
หลังจากที่มีกระแสจับโป๊ะเขาเรียกว่าจับคู่แล้วกัน
คู่นี้คุณผู้ชมนะคะคุณเป้อารักกับน้องมีเรียม
หลายคนมีเรียมคือใครเขาเป็นสายนางงามเขาสวยคุณ
นี่คนนี้คุณผู้ชม ปีนั้นน้องฟ้าใสได้มงกุฎไปน้องมีเรียมเนี่ยได้รอง
วยมากจริงคุณผู้ชมหลายคนก็เอ๊ะจับโป๊เป็นคู่รักคู่ใหม่จริงหรือเปล่าค่ะ
ดิฉันก็สัมภาษณ์ไปใช่ไหมคะตอนแรกก็ยังเขินเลยอะไม่กล้าถามเกรงใจ
เป้เขาเคลียร์ชัดไปเลยนะคะแมนไม่ต้องอ้อมคอมยุคนี้แล้วค่ะ
บอกชัดเจนไปเลยว่ามีเหลี่ยมแฟนผมพี่
เมื่อวานเราบอกว่าเราได้กลิ่นความรักใช่ไหมแต่บอกเลยหลังสัมภาษณ์เสร็จนะคะ

ตบอะไรเลย แต่แค่ไม่โพสต์ ไม่แชร์ ก็ผมก็ไปจีบเขาหลังจากที่เจอที่งาน ก็เขาสวยดีแล้วก็
ดูเป็นคนดีก็ชอบก็เลยไปจีบเขาครับผมเปลี่ยนอย่างเดียวครับที่ผมต้องปรับนะครับผมก็คือค่าท่าโบกมือครับสมัยก่อนผมโบกมืออย่างนี้ตอนนี้ผมโบกมือ อ๋อต้องซ้อมโบกมือเพราะว่าแฟนเป็นนางงามอะเนาะ เอ็นดูดิฉันก็งงว่าทำไมต้องซ้อมโบกมือ
เขาบอกว่าปกติถ้าเราโบกมือแบบนี้เชอรี่นะคะแบบนี้แบบโบกไม้โบกมือแบบนี้
ตัดกล้องมาก็ได้ค่ะตัดกล้องมาก็ได้ค่ะ
อย่างนี้ค่ะเวลาเราบกไม้บกมือเราจะเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมีแฟนนางงามต้องโบกอย่างนี้
เป้อธิบายให้ฟังว่าแบบนี้มันสุภาพ
ใช่เพราะว่านางงามมันอย่างนี้มันจะน่ารักกว่านะ
แต่เอาจริงนะน้องมีเรียมเนี่ยตั้งแต่ตอนเริ่มประกวดเนี่ย
มีกระแสมาในเพจแฟนนางงามนะเขาบอกว่า
นางงามคนนี้หน้าคล้ายกับเป้อารักษ

แล้วก็เห็นบอกว่าเป้อารักษ์เนี่ยมาสะดุดตกหลุมรักตรงที่ว่าน้องเนี่ยสูง
ก็น่ารักดีก็คู่สร้างคู่สมแหม ใช่นะคะเพราะว่า
คือเขาก็หวานกันมากแล้วเห็นไหมคะรายการที่เขาขับกันไปเนี่ยค่ะ
ที่เขาโปรโมทเนี่ยค่ะเป็นรายการของคุณเป้อารักษ์
ติดตามดูได้นะคะรายการอารักอาราวนะคะ

แต่ทริปนี้นางบอกว่านางไม่ได้สวีทอะไรนะ
ผมก็ทำเป็นเพื่อนกันไปก่อน
ที่มาโป๊ะที่ไม่ยอมรับอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
จากภาพนี้แหละคนเข้าไปแซวเยอะ
แล้วเสร็จทีนี้เราก็ไปถามไงนางก็บอกว่า
พี่คนแซวเยอะผมก็ไม่รู้จะปิดยังไง

แต่ว่าอาจจะยังรอเวลาอะไรก่อนนะคะเอาเป็นว่า